คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่นครราชศรีมามีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อที่เลี้ยวกลับรถกระทันหันนะครับ
ทำให้คนขับบัตรเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คนขับรถกระบะอิซูซูที่ได้รับบาดเจ็บติดคาซากรถหลังพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อ
บนถนนมิตรภาพบริเวณจุดกลับรถบ้านตะโกทุ่งตำบลตาจันอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่นานจึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลพิมาย ซึ่งนายประเทียนขอให้กู้ภัยช่วยดูแลสุนัขและแมว
ขณะกลับรถตรงจุดเกิดเหตุมองไม่เห็นว่ามีรถกระบะวิ่งมาทางตรง
กระทั่งได้ยินเสียงเบรกแล้วถูกรถกระบะพุ่งเข้ามาชนอย่างแรง
ตำรวจสพคงนำตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เมื่อคนขับรถกระบะอาการดีขึ้นก็จะสอบปากคำอีกครั้ง
ส่วนนี้คือสภาพของรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีเทาหมายเลขทะเบียนสเสือยอยักษ์สองเจ็ดเจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร
อยู่ในสภาพพังยับเยินแทบไม่เหลือเขาโครงเดิม
หลังพุ่งชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ก่อนถึงสี่แยกบางคูวัดถนนสามสี่เจ็ดตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
เศษชิ้นส่วนรถเก๋งกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ภายในรถพบศพหญิงสาวคนหนึ่งติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
สภาพศีรษะด้านซ้ายมีบาดแผลชะกัน
กู้ภัยจึงใช้เครื่องตัดทางงัดซากรถนำร่างออกมา
แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร

ซึ่งในจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยการเบรกของรถทั้งสองคัน
สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตน่าจะหลับใน
เจ้าหน้าที่เตรียมติดต่อญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
อีกรายรถหกล้อบรรทุกซ่อมมาเต็มคันยางระเบิด

ถนนพหลโยธินขาเข้าตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ทำให้รถเก๋งพังยับเยินส้มที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ภรรยาของคนขับรถเก๋งและลูกสาววัยสี่ขวบได้รับบาดเจ็บสองคน

คนขับรถเก๋งที่ไม่ได้รับบาดเจ็บระบุว่า
ขณะขับรถพาภรรยาและลูกสาวมาจากจังหวัดกำแพงเพชรมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
จู่ๆรถหกล้อบรรทุกส้มที่กำลังไปส่งที่ตลาดไทยยางระเบิด
แล้วเสียหลักมาชนกับรถเก๋งของตนเองก่อนที่จะพลิกตะแคง
ทำให้ภรรยาและลูกสาวได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชรถหกล้อรับจ้างดูดสิ่งปฏิกูล
เสียหลักลงข้างทางในพื้นที่ตะบนนาแวร์อำเภอชวาง

ทำให้นางสาวสุรีพรรักษาวงอายุสามสิบเก้าปี
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณคอและไหล่
ส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุสองสามีภรรยา
ขับรถตระเวนรับจ้างดูดสิ่งปฏิกูล
แต่ขณะถอยรถจู่ๆรถเบรกแตกทำให้ตกลงข้างทางจนได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดกระบีหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีขับรถกระบะอิซูซูสี่ประตู
พุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนสายกระบี่เขาทอง
ในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบีได้รับบาดเจ็บสาหัส
เสาไฟฟ้าหักเอ็นลงมาคาอยู่กับรถกระบะ
อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน

แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ผู้เสียชีวิตเพิ่งกลับจากนำไก่แจ้ไปแข่งประชันเสียง
คาดว่าสาเหตุเกิดจากมีอาการหลับใน
เพราะเมื่อคืนนี้ผู้เสียชีวิตขับรถไปเอาไก่แจ้
จากจังหวัดตรังเพื่อนำมาแข่งขันโดยที่ยังไม่ได้นอนพัก
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ปิดท้ายด้วยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถหกล้อ
บรรทุกเศษพลาสติกน้ำหนักกว่า สิบ ตัน จนรถเอียงกระเท่เร่
ก่อนที่จะพลิกตะแคงอยู่กลางถนนทางโค้งหน้าวัดเนินกระบก
ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คอกเหล็กและถุงเศษพลาสติกขนาดใหญ่
หลุดออกมาจากตัวรถเพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถหกล้อระบุว่ากำลังขนเศษพลาสติกไปส่งที่ศรีราชา
แต่พอมาถึงทางโค้งได้ยินเสียงไม้หักดังมาจากหลังรถ
แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นจึงพยายามตั้งสติจอดรถเข้าข้างทาง
ตำรวจประสานรถยกเคลื่อนย้ายพ้นกิดขวางจราจร
และดำเนินคดีกับผู้ขับขี่ตามกฎหมาย